วันนี้ปีนี้ปีใหม่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีกุลปีหมู
บางคนก็บอกว่าปีหมูเนี่ยอย่าให้ฉันเป็นหมูเลย
แต่ว่าขอให้ทุกอย่างมันหมูมันง่ายไปหมดเลย
คุณไม่ต้องทำหรอกคุณเหมือนอยู่แล้วนะคะ
ปีหมูแบบนี้เรานำเรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเจ้าหมู
หมูเนี่ยขี้เศร้าคุณก็รู้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่านอนธรรมดาเนี่ยก็ไม่เป็นไร
แต่ด้านไปแย่งที่นอนของคนอื่นเขาก็สั่งความเดือดร้อนเป็นธรรมดา
เอาไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
หมูหมูที่นอนเราหมู หมูตื่นหมู หมู หมูตื่น ไม่ตื่น

ตื่นจะขี้เศร้าไปถึงไหน
เออตื่นได้แล้วโอ้
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน

แหมดูสิคุณเกิดเป็นหมู

ยังไปแย่งที่นอนเจ้าน้องหมาตัวนี้อีกอะ
คือเจ้าหมาตัวนี้ก็ต้องมาปลุก

หมาจะนอนหมาไม่มีที่นอน

ออกเสียงก็แล้วขยำก็แล้ว
แง่งก็แล้วเห่าก็แล้ว

กรนใส่ขู่ใส่ด้วยการกรน
ถูกต้องเรียกว่าหลับไปสามตื่น
ไฟไหม้บ้านหมูก็ไม่ตื่น

แต่ว่าหมาไปแล้วหมูจะมา

ปีหมูแก้แค้นด้วยการนอนทับที่ซะเลย
ไม่ได้นะไม่ได้นะหมูนะหมูตื่นตื่น

แล้วสุดท้ายเนี่ยนะสุดท้ายเจ้าหมาตัวนี้
มันทำสำเร็จไหมในการปลุกเจ้าหมูตัวนี้

ก็อย่างว่าแล้วหมูมันเป็นสัตว์ที่ชอบนอน
กินแล้วก็นอน หมาก็เลยมาป่วนซะ
แล้วก็มานอนทับที่หมาด้วยหมาไม่ยอม

ไม่รู้ว่าเจ้าหมาเจ้าหมูตัวนี้แบ่งที่นอนกันยังไงในปัจจุบันนี้นะฮะ
ตอนนี้หมาเนี่ยไปนอนในเหล้า

เป็นความรักของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะ
รักดีนะเห็นแบบนี้ก็ขำกันไปอมยิ้มกันไป